จำนวนปล้องฉะไหนของพระเจดีย์ทรงกลมที่สร้างขึ้นตามคติของพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกา
ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนั้นนิยมใช้จำนวนชั้นภูมิในไตรภูมิพระร่วงคือ สามสิบ
หรือยี่สิบเอ็ดมากำหนดเป็นจำนวนปล้องฉะไหน
เช่นที่พระเจดีวัดช้างล้อม อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย
จำนวนปล้องฉะไหนทั้งหมด สามสิบสอง ชั้นซึ่งเป็นจำนวนรวมของชั้นภูมิทั้งหมด
พระปฐมเจดีอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมมีจำนวนยี่สิบเจ็ดปล้อง
เป็นจำนวนรวมของชั้นภูมินับตั้งแต่เทวภูมิขึ้นไป
สุวรรณมาลิกะเจดี วัดพะโคะ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา
มีปล้องฉไนยี่สิบเอ็ดชั้นเป็นจำนวนชั้นภูมิในชั้นพรหมโลกขึ้นไป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน